เรายังมีเลขเด็ดมาต่อกันอีกค่ะมีอีกเยอะเลยนะคะ
จากพี่ทศพลหิมพานคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะพี่ทศพลเขาเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี

เดินทางไปเพราะว่าความรักแล้วก็ความคิดถึง
ราชานักแหล่ผู้ล่วงลับพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนี่แหละค่ะ
เมื่อวานนี้พี่ทศพลก็ได้เดินทางไปไหว้หุ่นจำลองพ่อวัยพฤษ
ที่วัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพ่อวัยพฤษ

โดยในคลิปเนี่ยพี่รสพลบอกว่ามาวันนี้เพราะคิดถึงพ่อ
และที่สำคัญค่ะอยากจะมาขอโชคขอลาบจากพ่อ
ให้กับบรรดาแฟนเพลงนักเสี่ยงโชคของพ่อด้วย
ซึ่งบริเวณด้านหน้าหุ่นจำลองของพ่อวัยพฤษนะคะ
เขามีการนำเอาหายนำโชคมาไว้ให้ล้วงเลขด้วย
ทศพลก็ไม่รอช้าค่ะแหมหายมาถึงที่
ก็ทำการล้วงหายนำโชคทันที
แต่ว่าจะได้เลขอะไรเดี๋ยว ไปดู จากคลิปกัน เลยค่ะ ศูนย์นี่ สามห้า ศูนย์มาแล้วจ้า มาแล้ว เลขอะไรเอ่ย สามใช่ไหม สามนะ ครั้งที่สอง สามแล้วก็มาห้า นะ สามแล้วห้าแล้วก็มาศูนย์นี่สามห้าศูนย์มาแล้วจ้าไอ้ท่านก็จะไม่จับสองตัวเขาอะไรอยู่ใช่ไหม
สักรอบหนึ่งนะเอาเทลงไปมาก่อนอ้าวนี่ตอนนี้สองตัวบ้างแล้ว มาแล้วห้า
ห้ามาอีกแล้ว สี่นี่เลยนะอ้าวว่ากันไปเนาะโชคดี
โชคดีครับสาธุพ่อให้โชคลาภนะครับพ่อนะ
ล่ะสาธุล้วงไปทั้งหมดสองรอบ

เลขมันก็วนเวียนกันอยู่แบบนี้นะคุณผู้ชมนะ

วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยค่ะ